ลูกสาวขับแม่นั่งมาด้วย

ไปดูคลิป
นะฮะ ใจเย็นใจเย็นโอ้พอพอพอพอพอไม่ต้องวิ่ง

ชน ชนท้ายบีบแก เออชนเปล่า ชนมาเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ชนล่ะ โอ้โหเกือบไปปังเลย ดูก้อนดูก้อน ชนท้ายเหรอ ชนใช่ปะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่ขวัญตกไปอยู่ที่ตาตุ่มนะคุณ
ใช่ค่ะเนี่ยจังหวะนี้ดูแล้วก็เกร็งเหยียบเบรกตามไปด้วยเลย
รถคันนี้อยู่ดีเข้าขวามาแบบนี้
แล้วเห็นไหมว่าแม่ลูกในรถเนี่ยบีบแต่บีบแต่แล้วแบบ

เพราะว่าในคลิปนี้เขาบอกว่าเหมือนกับชนท้ายนิดใช่ไหม
แต่ตอนหลังก็บอกไม่แน่ใจนะ เออแต่เนี่ยโอ้โหเกือบขิดแล้วคุณ ใช่
จริง แล้วพอหลังจากเกิดเหตุนะเอารถคันนี้เนี่ยลูกสาวเขาก็ชิดซ้าย ครับ
เพื่อที่จะลงมาดูรถโอ้จะเท้าเอวยืนดูรถนะ
แล้วอ้าวไหนอะไหนรถคันที่มาปาดข้างหน้าหายไปไหน
เขาไปแล้วไปเลยค่ะคุณผู้ชม
เขาก็ขับช้าไปนะแต่ก็ไปแล้ว
ขอให้อยู่ได้อีกหลายปีนะคะไม่มีขอโทษสักคำเออประชดแหละ
เฮียขับรถจริงค่ะถ้าแม่ไม่ห้ามขับตามร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อย่างน้อยคือลูกสาวสติดีนะเหยียบเบรกได้ทัน
นี่ต้องจำทะเบียนแล้วก็ไปแจ้งทางอะไรกรมการขนส่งนะ
ครับ เนี่ยโอ้โหทำให้เราหวาดเสียวนะคุณนะ อีก เออ ค่ะ